เชิญชวนสาวที่ชอบทำเล็บที่ชอบตกแต่งเล็บมาซีดพร้อมกัน
อ่านข่าวนี้ไปก็หวาดเสียวไปค่ะคุณผู้ชม
มีคุณหมอท่านหนึ่งออกมาเตือนนะคะว่าไอ้การทำเล็บเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องของการต่อเล็บคุณอาจเสี่ยงนะเสี่ยงนิ้วพิการได้
ระหนักได้แต่อย่าตนกมันมีเรื่องราวมันมีที่มาที่ไปที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะ
คุณหมอค่ะบอกว่ารักษาผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบห้า ปี
เธอไปต่อเล็บคุณแล้วก่อนต่อเล็บดิฉันก็ต่อคุณผู้ชมครับ
ก่อนต่อเล็บเนี่ยที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีการตัดจมูกเล็บแต่งเนื้อแต่งหนังให้มันสวยให้มันได้รูปได้องศา
มันจะได้ไม่มาขัดกับไอ้อาคลิลิกที่เอามามาต่อเนี่ย
ถูกต้องแล้วเวลาต่อเนี่ยไม่ใช่ว่าเอากาวตราช้างไปต่อนะ
สาวเจ้าคนนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ร้านค่ะ
บอกว่าใช้กาวตราช้างต่อเล็บปลอมให้เธอ

เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยมาจากนายแพทย์อารักษ์วงวรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเนี่ยค่ะ
คุณหมอโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าร้านตัดแต่งเล็บร้านเสริมสวยเป็นเหตุติดเชื้อที่นิ้วหัวแม่มือลามเข้าข้อกระดูก
อันนี้ไงนี่คือสาเหตุเล่าต่อค่ะ
เล่าต่อค่ะ คุณหมอบอกต่อนะคะบอกว่าคนไข้หญิงอายุประมาณ สามสิบห้า ปี เมื่อสักประมาณ ยี่สิบ วันก่อน เธอได้ไปทำเล็บที่ร้านเสริมสวย ไปขูดร่องเล็บไปตัดแต่ง
สุดท้ายต่อเล็บปลอมด้วยกาวตราช้าง เวลาผ่านไปสามวันเริ่มมีอาการปวดเอาละอาการปรากฏ แต่ตอนนั้นคิดว่าไม่เป็นไรมาก จนกระทั่งนิ้วเนี่ยมันบวมเป่งขึ้นมา เธอตัดสินใจไปซื้อยามารับประทานเอง
ไอ้อาการบวมคุณดูสิอาการบวม เนี่ย มันก็เลยยุบลงเล็กน้อย ไม่จบค่ะเวลาผ่านไปสักประมาณหลายวันเหมือนกันเธอบอกว่าเธอมีอาการเริ่มเป็นไข้นิ้วหัวแม่มือร่วมเอ่อเริ่มบวมแดงรู้สึกร้อนลามจากปลายนิ้วไปถึงโคนนิ้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะงอโอ้ ย นิ้วได้ตัดสินใจเอาเล็บปลอมเนี่ยออก
ฉันเดาว่าน่าจะเอาออกเองด้วย เอาเล็บปลอมออก ก็เลยทำให้เนื้อเยื่อขอบเล็บเนี่ยขอบเล็บเนี่ยมันหลุดออกมา ตอนนั้นทนไม่ไหวแล้วสิ ทนไม่ได้แล้วสิกับอาการเจ็บปวด ตัดสินใจไปหาหมอเลยค่ะ
หมอไม่นิ่งนอนใจนะคะส่งไปเอ็กซเรย์แล้วก็พบว่ากระดูกนิ้วหัวแม่มือของเธอส่วนปลายเริ่มกร่อน
เริ่มก่อนค่ะคุณผู้ชมเกิดจากอาการติดเชื้อที่กระดูกจนเธอต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดให้ยาฆ่าเชื้อทางเส้นเลือดใช้เวลารักษานานอยู่หลายวันเสียค่าใช้จ่ายอีกหลายหมื่นบาท อีกทั้งมีโอกาสเสี่ยงพิการนิ้วงอจนไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้นะ
การทำเล็บมาแล้ว แต่งเล็บเขาบอกก็ต้องระวังด้วย เครื่องมือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่สะอาดหรือผ่านการใช้งานจากหลายๆคน แล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้ฆ่าเชื้อ แล้วเชื้อมันติดอยู่ที่อุปกรณ์เนี่ยมาทำคนต่อไปมันก็ยังติดได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณหมอคือโพสต์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วคนสนค่ะ ใจเยอะมาก เพราะว่าร้าน เล็บเดี๋ยวนี้มันก็เยอะ ผู้หญิงก็ไปทำเยอะด้วยความสวยความงามนี่นะคะ มีคนสนใจเข้ามาอ่านเข้ามา อืม

คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วท่านตระหนักได้แต่อย่าตระหนกอย่าตื่นตัวไปนะคะก็ค่อยศึกษากันไปสิ่งสำคัญเลยเรื่องของความสะอาด
ก่อนที่จะไปใช้เรื่องของสถานบริการต่างๆเนี่ยดูให้ดี เอาให้ชัวร์ตั้งสติก่อนสตาร์ทไม่ใช่เห็นว่าโอ้ลายเล็บสวยเข้าเลย ไม่ ได้นะเออ ค่ะ อืมเออ แล้วถูกถูกถูกเข้า ไม่ได้ เสี่ยงนะคะ